ดูเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมเคยอยู่ในเหตุการณ์ลิฟต์ค้างไหมคะ

เป็นสิ่งที่มิ้วกลัวมากอะไรที่กลัวมักจะเจอ
เคยเจอกับตัวเองแล้วความรู้สึกมันแบบเข้าใจผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ

ตอนนั้นไม่นานมากแต่มันร่วงตกลงมาจากชั้นสองปึ้งลงมา ใช่ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็พยายามจะง้างออกเป็น อย่างนี้เหรอ แต่ไม่ได้ถึงขั้นค้างแล้วติดอยู่อย่างเงี้ยหรอ
กำแพงค่ะอ่าน่ากลัวมากจริงจริง อ๋อเจอกำแพงเลย

ออกไม่ได้แต่มีสัญญาณโทรศัพท์ของดิฉันโทรเรียกคนมาช่วย
เหตุการณ์นี้นะคะพยาบาลท่านหนึ่งเขาพาลูกชายไปฉีดวัคซีนที่โรงแรมในระยอง
เข้าลิฟต์กดลิฟต์ลงชั้นหนึ่ง
พอประตูลิฟต์ปิดปุ๊บโอ้โหสิ่งที่เกิดขึ้นคือไฟด้านบนลิฟต์อะค่ะ
เหมือนมันช็อตครับมันร่วงลงมาแล้วไฟดับโอ้โห
แล้วมันค้างอยู่แบบนั้นเกือบชั่วโมงค่ะ
ไปดูจังหวะที่มีคนไปช่วยนะคะ
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นครับใจเย็น ใจเย็น แม่เวอร์จัดเลย คนเดียวใช่ไหม ใจเย็นใจเย็น ทั้งหมดกี่คนนะติด คนเดียวกับสอง
นี่ค่ะ น้ำตาไหลเลยเข้าใจความรู้สึกเลยค่ะแล้วเขาติดอยู่ห้าสิบนาที โอ้โห
ถ้ารวมระยะเวลาการให้ความช่วยเหลือด้วยก็ชั่วโมงนึงอะค่ะ
แล้วเป็นเกือบชั่วโมงในลิฟท์ที่ไฟดับนะฮะ

นางสวรรชนามีลาบอายุห้าสิบปีนะคะ

ออกมาได้กอดเพื่อนพยาบาลร้องไห้เลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำเมื่อวาน

ที่ตำบลท่าประดูกอำเภอเมืองจังหวัดระยอง

จากการสอบถามนางสวรรชนาท่านนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าเป็นพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาลระยอง
พาลูกชายวัยยี่สิบเอ็ดมาฉีดวัคซีนเข็มที่สาม
ฉีดที่ชั้นสามของโรงแรมแห่งนี้
พอเข้าลิฟต์ปุ๊บจากชั้นสามก็กดเลขหนึ่งเลยจะลงมาชั้นล่าง
ปรากฏว่าพอประตูลิฟต์ปิด
หลอดไฟบนเพดานลิฟต์ช็อต

ดับสนิทเลยและลิฟต์หยุดอยู่แบบนั้น
กับลูกชายตกใจมากทำอะไรไม่ถูกค่ะ
แต่เธอบอกว่าเคยมีประสบการณ์ติดอยู่ในลิฟต์มาแล้วครั้งหนึ่ง
ก็เลยตั้งสติปลอบใจลูกชายปลอบขวัญลูกชาย
แล้วก็โทรหาน้องชายให้มาช่วย
อันนี้ยังโชคดีเหมือนที่ดิฉันเคยติด
คือสัญญาณโทรศัพท์ยังมี ลิฟต์บางที่พอเข้าไปแล้วมันไม่ค่อยมีสัญญาณโทรศัพท์ ยังโทรบอกได้
แต่เหตุการณ์นี้เธอบอกว่ามันมีสัญญานะคะ
ก็โทรหาน้องชายให้มาช่วยติดอยู่ในลิฟต์ห้าสิบนาที
มาเป็นห้าสิบนาทีที่บีบหัวใจมากค่ะ
จนเจ้าหน้าที่ของโรงแรมมางัดประตูลิฟต์นะคะ
รวมแล้วเนี่ยกว่าจะช่วยออกมาได้ก็เป็นชั่วโมง
สาเหตุที่ลิฟต์ค้างคาดว่าระบบไฟฟ้าขัดข้องค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอผู้เชี่ยวชาญมาตรวจสอบหาสาเหตุอีกครั้งนะคะ
ก็ต้องปิดการใช้ลิฟต์ตัวนี้ไปก่อน
ทีมข่าวของเราก็ได้พูดคุยกับเธอเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าระหว่างที่รอสิ่งที่ทำได้คือพนมมือ

อ่าดับไฟสักครู่เพื่อที่จะดึงดึงตัวลิฟต์ขึ้นไปอะค่ะ
ให้หาทางออกให้ได้ หาทางออกให้ได้ค่ะประมาณนั้น
แล้วตอนนั้นมีเจ็บตรงไหนบ้างไหมตอนนั้นไม่ไม่เจ็บเลยนะพี่
คือตอนนั้นเราห่วงตัวเองแบบมันตกใจห่วงว่าจะออกยังไง
ลิฟต์มันวูดลงมาเลยปึ้ง เหมือนจาก ปึ้งปึ้งเหมือนเหมือนถล่มอะค่ะพี่ เหมือนถล่มเลยอะ
เรากิ้งกันสองคนอยู่ในลิฟต์อะค่ะเรากิ้งแล้วลูกชายบอก
แม่หมอบหมอบหมอบแม่อยู่นิ่งแม่หมอบหมอบแล้วก็หนูกับลูกชายก็อยู่
ชิดชิดชิดอ่า ผนังของลิฟต์ค่ะ แล้วก็แล้วก็
ให้คนช่วยอะค่ะพี่
ทีนี้ก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลศรีระยองนะคะ
ก็หยุดทำงานไปสามวันก่อนเธอก็บาดเจ็บนะคะ
หัวไหล่ด้านขวาเธอบอกว่าจริงแล้ว
เดือน หนึ่ง ปีก็ต้องดูแลเรื่องของสมรรถภาพสมรรถนะของลิฟต์อะไรแบบนี้ค่ะ
บอกตอนนี้ก็ยังไม่กล้าขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์แล้วค่ะเดินเอา
แต่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาถึงเราตอนไหนหรือเปล่าใช่ไหม

บางทีต้องไปต้องไปศึกษากันบ้างแล้วว่าถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นจริงเนี่ย
เราควรจะอยู่ส่วนไหนของลิฟต์แล้วควรจะจัดท่าจัดทางยังไง
ใช่ตอนมิ้วเนี่ยอยู่ในลิฟต์สี่คนทุกคนมองกันเลิกลักเลิกลักเอาไงดีเอาไงดี
ปุ่มที่กดเนี่ยไม่รู้บอกใครได้บ้างหรือเปล่าถ้าใช้โทรศัพท์มือถือได้